ที่เดินทางไปทำข่าวในการติดตามทีมไทยจะพบกับ
ซึ่งเกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นก็บอกแล้วนะครับว่า
จะพยายามเก็บหนึ่งแต้มสำคัญให้ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเก็บได้
นั้นไทยจึงสามารถอยู่ในเส้นทางของการ
ลุ้นเข้ารอบบอลโลกรอบสุดท้ายต่อไปครับ
บรรยากาศนะครับเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นนั้น
ทางหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยก็บอกว่า
จะเลือกผู้เล่นที่ดีสุดลงสนามแน่นอน

แม้ว่าจะมีการถอนผู้เล่นบางรายออกไป
แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งด้วย
ส่วนผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนยืนยันว่าฟิตสมบูรณ์พร้อม
แม้ว่าลีกจะปิดไปก่อนกำหนดก็ตาม
ครับตอนนี้เรา น่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เพราะว่าเราไปเก็บตัวที่กิเลเวลเล่ กิเลเวลเล่สิบเก้าวัน นะครับ
เราก็ เน้นในเรื่องของสมรรถภาพร่างกาย
เราต้องการเดินเกม เก้าสิบ นาทีโดยไม่มีแผ่ว
แล้วก็แท็กติกวิธีการเล่นเราก็ได้ทบทวนกันแล้ว
แล้วก็เราได้อันเดอร์เซฟนะครับ
แต่เราเชื่อว่าเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราคงไม่มีความกลัว
เพราะวันพรุ่งนี้เราต้องการเล่น
เพื่อให้ในหลวงราชการที่เก้า
ที่อยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็แฟนบอลชาวไทย

ถ้ามีแต้มก็จะมีรอยยิ้มเกิดขึ้น

กิติศักดิ์เสนาเมืองการฟิตซ้อม
ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง
ก็เป็นการรักษาความฟิตนะครับที่ได้เก็บตัวกันมา
แล้วก็ย้ำให้ผู้เล่นทุกคนนั้นเล่น
เพื่อนำชัยชนะมาแสดงความอาลัยถวายแด่

แองเจลอสปอเตโคกลู

เขาขอแสดงความเสียใจก่อนเลยนะครับ

ส่วนการเก็บตัวที่ไทยประมาณหนึ่งสัปดาห์

แล้วก็ติดตามผลงานของทีมไทยชุดนี้

และก็เตรียมการในการรับมือไว้ทุกรูปแบบแล้ว

ส่วนไทยนั้นยิงได้ลูกเดียวจากธีรสินแดงดา

ในบอลโลกรอบคันเลือกของปี สองพันสิบสอง

กรณีที่ออเรลิโอวิทมาอดีตผู้ช่วย

มีการวิเคราะห์แผนการเล่นของซิโก้

อาจจะไม่เปลี่ยนจากเกมเจอกับญี่ปุ่นมากนัก
ซึ่งไทยจะเน้นการตั้งรับอย่างอดทน

แล้วก็ใส่ความเร็วของผู้เล่นการต่อบอลกับพื้น

เมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้นั้นไม่สามารถเจาะไทยได้

หากไม่มีสมาธิตลอดทั้งเก้าสิบนาที
ก็อาจจะแพ้ได้เหมือนเกมเจอกับญี่ปุ่น
ซึ่งเขามองว่าไทยนั้นกลัวญี่ปุ่นเกินไปครับ

คาดว่าจะลงสนามเจอกับทีมไทยวันพรุ่งนี้
ซึ่งจากการประเมินที่ออกมา
ก็ดูจากการที่
ออสเตรเลียนั้นขาดสี่นักเตะคนสำคัญ
ทั้งทีมเคฮิลมาซิโมลูออนโก

ที่มีอาการบาดเจ็บก็ต้องถอนตัวไป
ที่เราทราบกันนะครับก่อนจะเดินทางมาที่ไทย

ทั้งสองทีมจะสวมปลอกแขนสีดำ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เตะเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถาน